ติดตามความคืบหน้ากรณีที่มีคนไปพบศพแม่ค้าขายของออนไลน์

ไปเป็นศพเนี่ยคุณผู้ชมสภาพบาดแผลก็คือ
สภาพศพโดนมีดจ้วงแทงที่คอประมาณเจ็ดแผล
แล้วก็ถูกของแข็งทุบไปที่ศีรษะ
ศพเนี่ยถูกยัดไว้ในถัง
อยู่ในบ้านแห่งหนึ่งก็คือเป็นบ้านลักษณะทาวน์ฮาวส์ชั้นเดียว
บ้านหลังนี้เนี่ยชื่อเจ้าของบ้านก็คือ
นายดิตธวัฒน์เจมส์รอสอายุยี่สิบแปดปี
เป็นนุ่มลูกครึ่งไทยสวิสเตอร์แลนด์ค่ะ
แล้วเจมส์ดรอสเนี่ยดิตธวัฒน์เนี่ย
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยด้วยนะว่าเป็นคนฆ่าคุณไก่
จนเธอเสียชีวิตแล้วเอาศพไปอำพลางหรือเปล่า
ล่าสุดเมื่อวานนี้ดิตธวัฒน์หลังจากที่เกิดเหตุคุณผู้ชม
เดินขับรถไปแล้วก็ไปนอนให้รถไฟ
ทับจนตัวเองเสียชีวิตในท้องที่ของ
อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรื่องนี้ร้อยตำรวจโทเนติรัฐชัยสถิตรองสารวัตรสอบสวน
สพหัวหินจังหวัดประจวบคิริคันให้ข้อมูลบอกว่า
จากการสืบสวนนายดิตธวัฒน์ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือ
มีชื่อในสัญญาเช่าบ้านหลังที่ไปพบศพคุณไก่
ก็คือนางสาวสุชาพัฒน์ที่ถูกฆ่าแล้วก็ยัดใส่กล่องเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารอผลตรวจดีเอนเอของนายดิตธวัฒน์
เพื่อนำมาเปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ ที่พบในบ้านหลังเกิดเหตุหรือเปล่า
คือก่อนหน้านี้นายดิตธวัฒน์เนี่ยเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ต้องสงสัย
แต่ก็ไป ชิงฆ่าตัวตาย ก่อนที่ตำรวจจะไปเจอตัวเนี่ยนะ คะ อืมค่ะ ค่ะ
แต่เอาล่ะตำรวจบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปเปรียบเทียบเรื่องของ ดี เอ็น เอ
ไปตรวจสอบนะว่ามันใช่หรือเปล่า
ส่วนทางพันธุ์ตำรวจเอกพระคินศิวะเมธากุลผู้กำกับสพชะอำ
ซึ่งเป็นท้องที่ที่นายดิตธวัฒน์ไปก่อเหตุให้รถไฟทับเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าได้มีการประสานข้อมูลกับตำรวจสพหัวหิน
ในส่วนของสพชะอำได้ดำเนินการในขั้นตอนของการชนะสูตรพลิกศพ
นายดิตธวัฒน์ที่ถูกรถไฟทับเสียชีวิตเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ถามว่าลักษณะเป็นการฆ่าตัวตายจริงเหรอ?
ผู้กำกับสพชะอำบอกว่าเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าจากหลักฐานในวันเกิดเหตุเนี่ยมีคนเห็นนายดิษฐวัฒน์ขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
แล้วตัวเองเนี่ยเดินไปนอนให้รถไฟทับรถไฟลากศพไปไกล ยี่สิบ เมตรนะคะ
หลังเกิดเหตุสภาพรถจักรยานยนต์ของนายดิธวัฒน์ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้พังเสียหายนะคะ
ทีมข่าวตรวจสอบไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ล่าสุดญาติของนางสาวไก่ก็คือนางสาวสุชาพัฒน์ผู้ตายที่ไปเสียชีวิต
ถูกฆ่าแล้วก็ถูกยัดศพที่หัวหินประจวบเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เดินทางมารับศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะตำรวจสพหัวหินบอกว่า
ก็จะนำผลการชนะสูตรพลิกศพไปรวบรวมในสำนวนคดี
ส่วนประเด็นที่ผู้ตายทะเลาะกันรุนแรง กับนายดิตธวัฒน์ก่อนที่จะมาจบชีวิตลงนั้น
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะคะ